จากเรื่องของทองจากเรื่องของอัญมณีติดตามเรื่องของถอดสูตรกันบ้างนะครับ
พาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมติดตามพร้อมกันนะครับ
ติดตามแนวคิดแล้วก็วิธีการบริหารงานของนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยครับ
ให้คุณผู้ชมนำไปปรับใช้กับชีวิตแล้วก็การประกอบธุรกิจของคุณผู้ชม

ถ้าพูดชื่อสีไทยซุปเปอร์แวร์หลายคนคงจะคุ้นหูคุ้นตากับโลโก้ที่เป็นตรานกเพนกวิน
จากที่เป็นร้านขายพลาสติกนะครับอยู่ย่านเยาวราชแต่ว่าถูกคู่แข่งเลียนแบบครับ
สุดท้ายก็ยอดขายตกต่ำแต่ว่าไม่ท้อไม่หยุดแค่นั้น
มีการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสสุดท้ายก็มาผลิตเป็นสินค้าจากเมรามีน
และสุดท้ายก็มากลายเป็นผู้ผลิตสินค้าเมลามีนรายใหญ่ที่สุดของโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
จากจุดเริ่มต้นของคนที่ทำหน้าที่เป็นเพียงผู้จัดการโรงนาผู้จัดการโรงงานครับ
อย่างคุณสนั่นอังอุบลกุล ปัจจุบันกลายเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ยังไม่หยุดยั้งครับยังมีการต่อยอดนวัตกรรมต่อไปเรื่อยในการต่อยอดธุรกิจนะครับ
ติดตามพร้อมกันในถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
มีนของสีไทยซุปเปอร์แวร์ ไม่ว่าจะเป็นจานชามช้อนถ้วย ส่งออกขายทั่วโลกมากกว่าร้อยประเทศ สร้างรายได้มากกว่าปีละ หมื่น ล้านบาท
รวมทั้งยังมีฐานผลิตหลายแห่งที่กระจายอยู่ในจีน อินเดีย และอาเซียน
การตัดสินใจของสุมิตรเลิศสุมิตรกุลเจ้าของสีไทยในยุคนั้น
ที่รับหนุ่มนักเรียนนอกหน่วยก้านดีชื่อ สนั่นอังอุบลกุลเข้ามาช่วยงาน
ทำให้สีไทยเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
การเข้ามาของสนั่นคือจุดเริ่มต้นของสีไทยในยุคใหม่
เมื่อเขากลายเป็นอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามากรอบกู้ธุรกิจ
เปลี่ยนมาทำสินค้าแบบเมลามีน หลังจากสินค้าพลาสติกที่วางขายย่านเยาวราช
ถูกลอกเลียนแบบจนยอดขายตกต่ำ
พร้อมเปลี่ยนชื่อจากสีไทยพลาสติกมาเป็นสีไทยซุปเปอร์แวร์
โดยมีตรานกเพนกวินเป็นสัญลักษณ์
กระทั่งเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
และขยายอาณาจักรไปนอกประเทศ
สร้างตำนานเพนกวินบินได้จนถึงทุกวันนี้
หลักในการบริหารงานของสนั่นอังอุบลกุล
ประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการ
บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน
จะให้ความสำคัญกับการพัฒนานวัตกรรม

และช่วยสร้างจุดแข็งตั้งแต่กระบวนการผลิต
จนกระทั่งการขายและการตลาด
สนั่นบอกอีกว่าพนักงานก็คืออีกหนึ่งความสำเร็จขององค์กร
ถ้าไม่มีพนักงานที่ตั้งใจทำงาน
สินค้าคุณภาพบริการประทับใจจะไม่เกิดขึ้น
คือคนเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ
รู้จักที่จะหยิบอะไรที่มาใช้ให้เป็นประโยชน์

ความสำเร็จของทุกองค์กรนะมันอยู่ที่คนทั้งนั้นนะครับ
ฉะนั้นที่นี่เนี่ยเราก็บอกเลยว่า
เหรอครับไม่ได้เป็นลูกค้าเป็นพระเจ้า
เราความหมายก็หมายว่า

แต่ขณะเดียวกันเราก็ให้น้ำหนักความสำคัญ

มีความสำคัญไม่ลดหย่อนจากเป็น ลูกค้านะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคนของเรา
ถ้าผลิตของไม่ดีใครจะมาซื้อล่ะฮะ
แล้วผมของที่แพงใครจะมาซื้อ

นอกจากนี้สนั่นยังเป็นนักธุรกิจ
ไม่เครียด ยิ้มได้ตลอด
แม้ยามเจอวิกฤตหนักหนาสาหัสก็ตาม
ช่วยแม้แต่ต้มยำกุ้งเพื่อนๆ
ในแบงก์ก็ยังถามว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่เครียด
คุณหัวเราะได้ตลอดเวลาแหม
มันล้มละลายไปแล้วอะนะ
ยังไม่มีปัญญาที่จะไปจ่ายหนี้แล้ว
แล้วก็บอกถ้าเครียดแล้วใครจะมาช่วยผมอะ
มีแต่สติปัญญาของเรามันจะช่วยแก้ให้เรา

การตีกอล์ฟคือเกมกีฬาที่นักธุรกิจอย่างสนั่นชื่นชอบ

ก็ต้องแบ่งเวลามาสนามกอล์ฟอยู่เป็นประจำ
ตีกอล์ฟนี่เพื่อเป็นการออกกำลังกายมากกว่านะครับ
ผมไม่ได้ตีกอล์ฟ กับเพื่อนมา
เป็นเวลาโอ้ยสิบกว่าปีแล้วมั้งฮะ

ใช่เพราะว่าโดยปกติเนี่ยตีกอล์ฟนี่ต้องใช้เวลา
ผมว่า รอบหนึ่งกับเพื่อนเนี่ยก็ประมาณสักสี่ชั่วโมงโดยเฉลี่ย
ตีคนเดียวผมสบายนะฮะคือผมตีทุกวันนะฮะ
แล้วก็ตอนเช้านี่ มา ออกออกจากบ้านเช้า
ประมาณสักตีห้ากว่านะฮะ
มาถึงสนามกอล์ฟก็หวดเลยฮะ ตีกอล์ฟเลย

แล้วผมเป็นคนที่ตีเร็วที่สุดในสนามเพราะตีคนเดียวด้วยนะฮะ
ก็จะใช้เวลาประมาณเก้าหลุมเนี่ยประมาณสักชั่วโมงนิดหน่อย

กอล์ฟจะช่วยฝึกความพร้อมของเครื่องมือ
ในการกำกับการทำงานที่สำคัญ

ผมว่ามันเป็นอะไรอะให้เวลากับตัวเองเป็นส่วนตัวนะฮะ
โดยปกติผมจะทั้งวันเนี่ยมีกิจกรรมโอ้เยอะแยะไปหมดนะ
ทั้งสังคมทั้งงานทั้งอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด
แต่ช่วงเช้าเนี่ยอากาศบริสุทธิ์
แล้วก็รู้สึกจะได้ออกกำลังกายนะครับ
ทำให้เลือดลมดีนะ
หัวใจทำงานนะครับได้ดีสม่ำเสมอนะครับ
เลขประการหนึ่งไม่มีใครที่มารบกวนเรานะ
ก็จะคือมีสมาธิที่ดีฮะ
เท่ากับเหมือนฝึกสมาธิโดยธรรมชาติ
ธีรวัตร อัธนาค รายงาน